คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้กลับมาดูแรงบันดาลใจดีของสาวในวงการกันหน่อยคุณผู้ชม
ก่อนจะมีหุ่นเสียฟิตเปรี้ยเนี่ยบางช่วงบางตอนในชีวิตก็อาจจะ
เคยไม่แฮปปี้กับรูปร่างของตัวเองบ้างก็มีเหมือนกันนะคะ
ไหมคะจะได้เข้าคู่กับพระเอกกันได้
นางเอกบางคนเนี่ยก็เคยเหมือนกัน
เคยผ่านช่วงที่ว่าเป็นโครงใหญ่
สาวโครงใหญ่อาจจะอวบนิดอวบหน่อยนะคะ

วงไปเที่ยวกับหวานใจหมากปรินค่ะ
หน้าท้องนี่นะคะลอนกล้ามสวยเป๊ะอีกด้วย
แน่นอนว่ากว่าจะมีรูปร่างที่ดีแบบนี้
ทั้งในเรื่องของการออกกำลังกายคุมอาหารนะคะ
ฟิตหุ่นจนตอนนี้เป๊ะสุดอะไรสุด
ไม่รู้เหมือนกันที่ขยันฟิตขนาดนี้เป็น
เพราะว่าคนมีความรักแล้วได้กำลังใจดีหรือเปล่า

และเป็นเทรนเนอร์ให้กันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับสาวคนนี้
คือแม่ก็คือแม่นะคะต้องบอกคำนี้เลย
เธอไม่เคยปล่อยปะละเลยนะคะแล้วก็รักษามาตรฐานความแซ่บของตัวเองไว้อยู่เสมอ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเวลาเขาไปทะเลเวลาเขาโพสต์รูปโอ้โหหุ่นดีจริงนะคะ
ที่สำคัญค่ะเธอลุกขึ้นมาออกกำลังกายแบบว่าทุกวันจริง
ฟิตเน็ตต่อยมวยนะคะรวมไปถึงกิจกรรมที่ชอบมากที่สุด
นั่นก็คือการว่ายน้ำนะคะที่ทำให้เธอกลายเป็นคนหุ่นดีนะคะ
หุ่นสวยแซ่บแล้วก็เฟิร์มมากจริงนะคะ
แล้วอย่างที่บอกไปนะคะทริปทะเลคราวไหนนะคะ
มัมพลอยมาชีพลอยมาเป็นไงล่ะคะ
โฟกัสอยู่ที่ผลไม้หรือเปล่า หุ่นดีมากคุณผู้ชมนะคะ เรียกว่าทะเลเดือดทุกทริปทุกที่นะคะ
หันหน้าหันหลังโพสต์หุ่นโอ้โหสวยเพอร์เฟคมาก
มัมก็คือมัมจริงนะคะมากันที่อีกหนึ่งแม่แล้วกันคุณผู้ชม
คุณแม่เจนี่นับวันนี้ความเป๊ะไม่แผ่วเลยดูกล้ามหน้าท้องซะก่อน
แถมที่สำคัญสามีของเธอก็เป็นเทรนเนอร์อีกด้วย
คือไม่ต้องสงสัยนะคะว่าปัจจุบันหุ่นเผ็ดของแม่เจนี่เนี่ยมาจากไหน
ช่วงนั้นเนี่ยกระแสข่าวพูดถึงเรื่องรูปร่างของเธออยู่ไม่น้อยเลย

มุตาไม่ใช่เหยื่อของเธออีกต่อไปค่ะ
แท่นคุณแม่หุ่นแซ่บไปแล้วแหละ

แถมยังเป็นคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจดีให้กับอีกหลายคน

หุ่นสาวในวงการเขาอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะ